ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่นครนายกนะฮะ
วันนี้เราลงพื้นที่ตามความคืบหน้าของคดีให้กล้องวงจรปิดก็ได้มาหลายจุดนะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยรถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์ที่นครนายกถูกคนร้ายเนี่ยขับรถไล่ตามแล้วก็ยิงถล่มนะฮะ
ในรถมีกันหลายคนตายไปสองเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง ไปดูช่วงเวลาที่หลังจากเกิดเหตุแล้วญาติญาติเขามาถึงจุดเกิดเหตุกันนะครับ อืม
นี่ญาติญาติที่มาเขาบอกเขาสงสัยใครนี่เขาเอ่ยชื่อเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องไล่ไล่ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ฮะสพดงละครได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบ
รถตู้สีดำยี่ห้อฮุนไดนะฮะถูกไล่ยิงแล้วก็ถลายลงไปนู่นฮะ
ลงข้างทางไปลึกกว่าสิบเมตรจากถนน สภาพถูกยิงแบบกระหน่ำยิงเนี่ยกระสุนเนี่ยกราดเข้าที่ตัวถังฝั่งด้านคนขับเนี่ยหลายจุดด้วยกัน
แล้วในรถนะครับ พบว่าคนขับรถชื่อนายวัชระนุษย์แดงอายุห้าสิบสองปีเป็นคนขับ
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าชายโครงขวาทะลุชายโครงซ้ายหนึ่งนัด

คนนี้เสียชีวิตค่ะมีรถตู้นะฮะพุ่งถลายลงไปนู่นนะครับ
นายวัชระนี่คนขับรถนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่เบาะคนขับ
มีนายสมชายม่วงกาดอายุหกสิบสามเป็นรองนายกอบตบางสมบูรณ์
นั่งอยู่ที่เบาะตำแหน่งเบาะหลังคนขับ
ถูกยิงในกระสุนเข้าชายโครงข้างขวาทะลุข้างซ้าย
แล้วก็ขาข้างซ้ายช่วงหัวเข่า เสียชีวิตเหมือนกัน
ใช่ค่ะด้วยความที่นั่งอยู่ฝั่งขวาของรถตู้

แล้วจะเห็นว่าทั้งสองศพเนี่ยกระสุนเข้าชายโครงกับหัวเข่าหมดเลยนะ

มีคนที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรยานกรโทประยูน
อายุสี่สิบสี่ปีท่านนี้
นี่คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางสมบูรณ์
นั่งอยู่เบาะข้างนายสมชายที่เป็นรองนายกอบต.
กระสุนเข้าที่แขนเข้าหัวไหล่เข้าขาด้วยรวมสี่นัด
มีถากไทยทอยไปอีกหกถึงเจ็ดนัด

เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้
ตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
และมีอีกหนึ่งคนมากันสี่คน

ชาญเจริญรุ่งเรืองอายุหกสิบสี่ปี
เป็นที่ปรึกษาของนายกอบต ที่ปรึกษาของดรยานกร
ไม่ได้รับบาดเจ็บนี่นะฮะคนนี้รอดนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เขาซ่อนตัวหลบซ่อนตัวได้ทันช่วงเวลาเกิดเหตุ
ถูกกระหน่ำยิงนะฮะก็คงซ่อนอยู่ในมุมของรถนั่นแหละ
ใช่ค่ะ จากการตรวจสอบในรถตู้นะครับมีปืนพกไม่ทราบขนาด
ตกอยู่ที่พื้นตำแหน่งหลังคนขับอยู่กระบอกหนึ่งลักษณะการนั่ง
เป็นแบบนี้ เห็นเลยนะฮะฝั่งขวาเนี่ยคนขับกับเบาะหลังคนขับ
เสียชีวิตทั้งคู่ นายกอบตนั่งอยู่ข้างๆเบาะหลังคนขับแต่ว่า
ฝั่งเข้ามาด้านในเจ็บสาหัส แล้วอีกคนนึงรอดนะฮะ อยู่ฝั่ง
ซ้ายอยู่ด้านเบาะหลังสุดตรงนั้นนะครับก่อนจะมีหลังสุดอีก
ถวหนึ่งชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงบอกว่าเห็นรถเนี่ยขับ
ตามกันมาสองคัน โดยคันที่ขับตามหลังรถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์เนี่ยเป็นรถกระบะ
พอมาถึงใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุตรงนี้คือถนนปากท่อบางปรัง
ตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้ยินเสียงยิงเนี่ยยิงปืนรัวแบบรัวเป็นชุดสิบกว่านัด
แล้วรถตู้ก็พุ่งตกลงไปข้างทาง ส่วนรถกระบะของกลุ่มมือปืนเร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
หลังจากเสียงปืนสงบชาวบ้านถึงกล้าออกมาดู พอมาถึงเนี่ยพบว่ามีผู้เสียชีวิตคาที่อยู่คนหนึ่ง
ส่วนคนขับตอนนั้นยังพอมีสติอยู่ แล้วสักพักนึงเขาแบบเหมือนกับ หลับไปเลยอะ นิ่งเงียบไปเลย ค่ะ
สุดท้ายเสียชีวิตอีกสองคนเนี่ย ยังไม่ทราบว่าเป็นใครอะไรยังไงแล้วออกไปจากรถตอนไหนแบบไหนหรือว่าหนีกันยังไง
เอาเป็นว่าคนนึงเนี่ยสาหัสอีกคนนึงเนี่ยรอดมาได้

แม็กสองแม็กกันเลยน่าจะได้ โอ้ประมาณเป็น
นัดเลยใช่ไหมพี่มีรถกระบะตาม ตามมากระบะ
ตามหลังมาแล้วประกบข้างไล่ยิง ยิงประกบเลยแต่ไม่นี่
ถือว่าอุกอ่านมากนะฮะ ไล่ยิงถล่มกันนะครับ ใช่ค่ะ
ตายสองสาหัสหนึ่งแล้วก็รอดคมกระสุนมาได้หนึ่งนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับไปกับชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย
ไปเก็บพยานหลักฐานวัตถุพยานต่างโดยรอบที่เกิดเหตุ

คือที่รถตู้เนี่ยพบว่ามีรอยกระสุนเข้าจากด้านขวาของตัวรถนะครับ
เป็นฝั่งคนขับเข้ามาเยอะเลย
ที่หน้ารถฝากระโปรงก็มีรอยกระสุนเข้ามาอีกหลายจุด
ตอนนี้ก็ต้องไล่ตรวจสอบแล้วก็สอบถามข้อมูลจากญาติแล้วก็พยานแวดล้อมด้วยนะครับ
ส่วนคดีอยู่ในท้องที่ของสพดงละคร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่า
สิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการก็คือสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องของพยานแวดล้อมต่าง
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
เส้นทางที่คิดว่าคนร้ายเนี่ยจะขับมาลงมือก่อเหตุแล้วก็ขับหลบหนีไป
เบื้องต้นปมปมขัดแย้งคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น
และคนร้ายคงจะมากันเป็นกลุ่มคงมีมากกว่าสองคน
มีการวางแผนแล้วก็แบ่งงานกันทำ
คนร้ายคงจะมุ่งเป้าคนที่อยู่ในรถแล้วก็นายกอบตเป็นหลักนะ
ส่วนเรื่องการคลี่คลายคดีเนี่ยอาจจะต้องขอเวลาสักระยะหนึ่งหรือว่าสักนิดนึงตำรวจบอกนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้กับเรานะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับในชาญคนที่เขารอดจากเหตุการณ์นี้
และไม่บาดเจ็บเลย ไม่โดนคมกระสุนเลยเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรบ้าง ครับ
แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูรายละเอียดที่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปรีสอร์ท
สอร์ทแห่งนี้เป็นสถานที่กินเลี้ยงก่อนเกิดเหตุค่ะ
นี่คือจุดสุดท้ายนะคะที่กลุ่มของนายกอบตบางสมบูรณ์เขามาสังสรรค์กันที่นี่ก่อนจะขึ้นรถตู้ไป
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพนักงานที่รีสอร์ทมาก่อน
พนักงานเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้หกโมงเย็น
กลุ่มของนายกอบตมาใช้สถานที่ที่ร้านจัดกิจกรรมกินเลี้ยงมีคนมาร่วมงานประมาณสี่สิบคน
เวลาเกือบสามทุ่มได้นายกอบตออกไปจากร้านค่ะ
แล้วตอนนั้นฝนตกหนักด้วย
ผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงเองนะคะ
มีคนโทรศัพท์กลับมาที่กลุ่มที่เขายังกินเลี้ยงกันต่ออยู่
ว่ารถของนายกอบตถูกยิง
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากออกไป อ่า
แต่ตอนนั้นน่ะทุกคนออกไปดูไม่ได้เพราะว่าฝนตกหนักมาก
ห้าทุ่มฝนมันเริ่มเบาทุกคนก็ทยอยออกไปจากร้านจนหมด
โดยในงานเนี่ยนะคะมีคนที่แบบไปเชียร์ดื่มอะไรแบบนี้นะ

ทีมข่าวของเราก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะรถเก๋งสีเทาคันแรกคันนี้
เลี้ยวออกมาจากรีสอร์ทในช่วงเวลาสองทุ่มสี่สิบห้านาทีแล้วก็ขับผ่านไป
จากนั้นสองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีจะเห็นรถตู้ของกลุ่มนายกอบตบางสมบูรณ์ออกมาจากร้าน
เลี้ยวซ้ายออกมาจากร้าน ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะจังหวะนั้นเห็นไหมคะ
นี่ออกมา แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตต่อนะคะ นี่นะฮะ
รถอีกคันนึงก็เป็นรถต้องสงสัย เพราะว่าหลังจากรถตู้ผ่านไปไม่ถึงสักยี่สิบวินาทีคุณ
มันจะมีรถเก๋งสีขาว นี่ ขับตามอะ รถเก๋งสีขาวตามลูกศรสีแดงนะคะ อ๋อออกมา
จากซอยตรงนี้ เหมือนเหมือนจอดรออยู่และขับตามออกมาเมื่อรถตู้ของนายกอบตขับไป
อันนี้เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะรถเก๋งสีขาวคันนี้
เพราะปกติถ้าเป็นตามถนนก็อาจจะไล่ขับตามกันไปก็ได้ แต่คันนี้ทำไมเพิ่งออกมาจากซอย ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คาดว่าเป็นรถต้องสงสัยไปจอดอยู่ริมถนนด้านซ้าย เหมือนจอดรออะไรบางอย่างอืม
พอรถตู้ของนายกอบตขับผ่านไป
รถเก่งคันนี้ค่อยขับตามไปด้วย

ใช่ค่ะดังนั้นภาพจากกล้องวงจรปิด

รถเก๋งสีเทากับรถเก๋งสีขาว

ก็จะมีรถเก๋งสีขาวตามมาอีก

ใช่ค่ะแต่รถเก๋งสีเทา

ครอำเภอเมืองนครนายกห่างจากจุดเกิดเหตุสิบเอ็ดกิโลยี่สิบเอ็ด

รถตู้ของนายกอบตขับผ่านไป
รถเก่งสีขาวอยู่อีกแล้วอืม

นี่โอ้โหอันนี้ยิ่งกระชั้นเลย

ที่กลุ่มของนายกอบตไปกินเลี้ยงกันนะคะ
ไปจนถึงจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ระยะทางสามสิบห้ากิโล ครับ

รถเก๋งสีเทากับรถเก๋งสีขาว
ขออนุญาตใส่วงเล็บเอาไว้ก่อนว่าต้องสงสัย

แต่เจ้าหน้าที่เป็นคนให้ข้อมูลว่า

เพราะว่ารักษณะการขับนำขับตามรถตู้ของนายกอบตค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าจะมีกล้องมุมอื่นที่มันจะเห็น
พฤติกรรมอะไรชัดเจนกว่านี้หรือเปล่า ใช่

ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องหน้ารถ รถตู้ฮะ กล้องหน้ารถตู้นี่ฮะรถตู้
ครับนี่ฮะอาจจะเป็นสีบรอนหรือสีเทาก็ไม่รู้นี่นะครับเป็นช่วงขับแซงนะ
ช่วงขับแซงรถของกลุ่มนายกอบตที่ถูกยิงถล่มใส่
ท่านอาจจะมีคำถามว่าอ้าว แล้วกล้องหน้ารถตู้ไม่มีภาพเคลื่อนไหวเหรอ
ตำรวจบอกว่ามี แต่เดี๋ยวจะเสียรูปคดี ค่ะ
ขอเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานสำคัญในการติดตามรถต้องสงสัย
หรือว่ากลุ่มคนร้ายก่อนใช่ไม่ใช่อย่างไรเนี่ยว่ากันอีกทีนึง
แต่ว่าไทยรัฐทีวีทีมข่าวของเราได้รับมาเนี่ยนั่นแสดงให้เห็นว่ารถเก๋งคันนี้
ถ้าเกิดตามในกล้องวงจรปิดอาจจะเป็นคันสีเทาอืมมีการขับแซงใช่ค่ะ
ขับมาข้างหน้ารถระยะประชันแบบนี้ค่ะเพราะช่วงหนึ่งออกมาจากร้านเนี่ย
ขับออกไปก่อนแล้วมีช่วงชะลอใช่ไหม ใช่ค่ะมีช่วงชะลอหยุดเหมือนกับหยุดรออะไรก็ไม่รู้
แต่พอรถตู้ของนายกอบตผ่านไปอ้าวขับออกมาแล้วขับตาม
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่คันนี้ ขับแซงขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้
ใช่ค่ะดังนั้นตอนนี้มีรถยนต์ต้องสงสัยอยู่สองคันนะคะ ครับ
คันนี้กับคันสีขาวเดี๋ยวรอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางตำรวจ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ครับ ค่ะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องสาวของนายกอบตนะคะ
นางสาวอุสาอายุสามสิบเก้าปี เธอก็ไปดูการพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีดำท่านนี้นะคะ เธอก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า ครับ
คุณหมอก็อนุญาตให้เข้าเยี่ยมพี่ชายแล้วก็คือตัวนายกอบตตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
ครับ กระสุนฝังในร่างกายสี่นัด
ที่แขนที่หัวไหล่ที่ขาและมีบาดแผลที่ไทยทอย
กระสุนถากที่ไทยทอยตั้ง หกเจ็ดนัดนะคะคุณผู้ชม รอดู
การก่อนนะคะอีกสักสองสามวันนะคะแต่ตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้ว
น้องสาวบอกว่าวันเกิดเหตุพี่ชายมีนัดประชุมโหวตประธานสภา
นายกอบจก็เลยนัดพบกันก่อนจะมีการโหวตนะคะ
เขานัดเจอกันก่อนนัดคุยกันก่อนอันนี้คือภาพตอนที่เขานัดคุย
นัดกินข้าวกันก่อนจะเกิดเรื่อง ทีนี้ประเด็นเรื่องของคนร้ายมาดักซุ่มยิงกระหน่ำยิงใส่เนี่ย ครับ
เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าเธอบอกว่าขออธิบายก่อนว่า
ตัวพี่ชายไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนนะคะหลังจากที่พี่ชายรับตำแหน่ง
ก็พยายามระมัดระวังตัวอยู่ตลอดค่ะ เวลาจะออกไปไหนไปข้าง นอกจะใช้รถสอง คัน ครับ อ๋อคือตอนเย็นนะคะ เหรอคะ
วันเกิดเหตุคิดว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรก็เลยไปคันเดียว
จนโอ้โหเนี่ยมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ว่าน้องสาวก็พูดถึงเรื่องของเหล็กไหลด้วยนะคะ
น้องสาวบอกว่าคือพี่ชาย ไม่เคยห้อยเครื่องรางแม้แต่ชิ้นเดียว
แต่จนมาลงเล่นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยก็เลยมีเหล็กไหลเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ พี่ชายไม่ไม่ไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ค่ะแต่ประวัติของแกหรือโดยเรื่องส่วนตัวทุกอย่างอะไรไม่มีค่ะมีอย่างเดียวเลยคือเรื่องการเมือง คิดว่าสาเหตุจากเรื่องนี้มาจากการเมือง แน่นอน ครับแล้วทางเราได้ตั้งข้อสงสัยหรือว่าพบพิรุธ ในในตัวใครไหมหรือว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ใช่ค่ะ การเมืองแน่นอนค่ะ มัน คนบางสมบูรณ์ตอบได้อะค่ะไม่ต้องตัวปาเป็นคนตอบหรอก
บางสมบูรณ์ตอบได้ทุกคน ว่าสงสัยใครคิดว่าน่าจะเป็นรถเก๋ง
รถเก๋งที่ที่ที่สาดยิงอะค่ะของของของคนร้ายอะค่ะ

ทีนี้ค่ะน้องสาวของนายกอบตที่พูดถึงเหล็กไหลก็เพราะว่า
เธอมาที่จุดเกิดเหตุมาตามหา มาหาเหล็กไหลของพี่ชาย ครับ
เธอนำสร้อยคอของพี่ชายมาให้ดูนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าจุดที่ไทยทอยเป็นจุดที่ห้อยเหล็กไหล
มีรอยแตกและหลุดหายไป
ที่ไทยทอยของพี่ชายเธอก็เลยเป็นแค่รอยถาก
กระสุนไม่เข้าไปที่ไทยทอยถ้าเข้าไปที่ไทยทอยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเอาสร้อยมาให้เจ้าหน้าที่ดูมาให้นักข่าวดู
เพื่อจะหาเหล็กไหลที่หายไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ

นี่คือลูกชายนะครับชื่อชาญสินนะครับ
ลูกชายบอกว่าทราบข่าวเนี่ยคือมีคนโทรไปบอก
เมื่อวานนี้มีการประชุมรวมตัวนายกอบตในตัวเมืองนครนายก
ซึ่งนายกอบตแล้วก็พ่อของคุณชาญศิลป์
ก็คือนายสมชายที่เป็นรองนายกอบตเนี่ยออกไปตั้งแต่ตอนเย็น

เส้นทางที่เกิดเหตุเป็นเส้นทางที่ใกล้บ้านของนายกอบตแล้ว
พ่อเนี่ยจอดรถเอาไว้ที่บ้านของนายกอบต.
ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่น
ว่าความขัดแย้งอะไรตั้งแต่พ่อเข้ามาเล่นการเมืองเนี่ย
พ่อก็จะระวังตัวตลอดส่วนปมเหตุเชื่อว่าเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น
คนร้ายน่าจะหวังเอาชีวิตทั้งหมดสี่คนในรถ
ที่ผ่านมาปกติเวลาไปไหนนอกพื้นที่
ทีมนี้เขาจะไปด้วยกันทั้งหมดสี่คน
นี่ลูกชายของคุณสมชายบอกนะฮะ
แล้วหากอยู่ในพื้นที่ เขาก็จะแบ่งงานกันทำ
แล้วจะคอยดูแลกันและกันเพื่อให้ดูแลกันอย่างทั่วถึง
ส่วนอาการของนายกอบตตอนนี้เท่าที่ทราบ
ปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้วตำรวจเนี่ย
ก็ไปดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้อยู่
ส่วนศพของพ่อแล้วก็คนขับรถที่เสียชีวิตสองคน
อยู่ที่โรงพยาบาลนครนายกนะครับ
รอผลการตรวจสอบตามขั้นตอนก่อน
โดยเฉพาะเรื่องของผลการตรวจโควิด ค่ะ
ก่อนที่จะส่งศพไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์

ขณะที่ คนขับรถก็คือนายวัชระนุษย์แดง

ก่อนหน้านี้เนี่ยไปบวชอยู่นะ
บวชแก้บนมาเจ็ดวัน

ศึกมาก็มาทำงานก็คือมาขับรถให้นายกอบต
แล้วก็ประสบเหตุเมื่อคืนนี้เลย
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาทางการเมืองนะ
เพราะว่าพ่อตัวพ่อยังไม่เคยมีปัญหานะ กับใครเลย
ในการใช้ชีวิตในการทำธุรกิจของตัวเองอยู่
ก็จะมีปัญหาก็คือพอเขามาลงเล่นการเมืองนี่แหละ
ก็ต้องกังวลเป็นธรรมดานะครับ
แต่ก็เราก็ระวังตัวในระดับหนึ่งครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมต้องฟังข้อมูลจากคนนี้ค่ะ

ไม่โดนกระสุนเลยไม่บาดเจ็บเลย

ในชาญเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เมื่อวานออกมาจากร้านอาหารที่กินเลี้ยงกันตอนประมาณสามทุ่ม
ระหว่างทางก็พูดคุยกันมาตลอดทาง
ไม่ทันสังเกตจริงว่ามีรถคันไหนขับนำขับตามขับแซงหรือเปล่า
แต่พอขับไปถึงบริเวณถนนสายบางปรางเตยน้อยอำเภอเมือง

ประมาณสี่กิโลเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
เขาเห็นรถเก๋งสีขาวค่ะ
ขับมาประกบทางด้านขวาของรถตู้

แล้วก็มีการกระหน่ำยิงเกิดขึ้น
ตอนนั้นไม่ทันตั้งตัวจริง
เห็นแค่แสงไฟจากปลายกระบอกปืน
วินาทีนั้นทุกคนที่อยู่ในรถตู้
หมอบต่ำนะคะ รวมถึงในชาญด้วย
และทุกคนพยายามจะปกป้องนายกอบตกดศีรษะนายกอบตให้หมอบต่ำ
ทุกคนเอามือไปเหมือนกับกันแล้วก็กดศีรษะให้ลงต่ำ
รองนายกอบตที่นั่งอยู่ฝั่งขวาด้านหลังคนขับอะค่ะคุณผู้ชม
ชาญบอกว่าตอนนั้นท่านโดนยิงแล้วนะคะ
ท่านโดนยิงแล้วเจ็บแล้วยังหันไปช่วยปกป้องนายกอบตที่อยู่ฝั่งซ้ายมือตัวเองอะค่ะ
หันไปบอกให้หมอบตามหมอบตาม
จนรถตกข้างทางและคนร้ายก็ขับรถหลบหนีไป
แต่ในชาญบอกว่าไอ้รถที่มาทางขวาแล้วมาแซงแล้วก็ได้ยินเสียงกระหน่ำยิงเห็นไฟจากปลายกระบอกปืนอะ
ชาญบอกว่าเขาเห็นเป็นสีขาว
แต่เอาจริงก็ไม่แน่ใจหรอกจะสีอะไรแต่มันมีรถเก๋งคันหนึ่งอะมาประกบแล้วพยายามจะแซงแล้วยิง
ตอนนั้นไม่รู้จริงว่าใครลงมือไม่รู้จริงว่าไอ้รถคนร้ายที่มาก่อเหตุมันมีกี่คนคือมันเร็วมากอะค่ะ
จะเป็นการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าในชาญบอกว่าขอไม่ตอบก็แล้วกัน
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นนายกอบตมีปัญหาอะไรกับใครเลยจริง
ริง ก็มีรถวิ่งตามหลังมาประกบเทียบข้างแล้วเขาก็ยิงเลยนั่นแหละตอนที่โดนจะหลบไม่หลบเนี่ยนะคือว่า เป็นห่วงนายกที่ว่าเออ
เฉยๆแล้ว แต่ก็มีบ้างนะ ครับขอโทษนะครับส่วนตัวพี่วิชาญเองนี้
ยังไงไม่รู้แต่กลางคืนมันมองดูแล้วเป็นลักษณะสีขาว อยากให้เขา
ก็ใช่ถ้าเป็นตามกฎหมายได้ก็ให้กฎหมายลงโทษไป
คือถ้าสาเหตุมันมาจากการเมืองท้องถิ่นจริงเนี่ย

ท่านผู้ชมครับ ภรรยาของรองนายกอบต สมชายม่วงกาด
ซึ่งท่านเสียชีวิตนะฮะนี่คือภรรยานะครับ
วันนี้บอกยังทำใจไม่ได้เลยนะครับมันรวดเร็วมาก
ฝากไปถึงคนที่ลงมือก่อเหตุว่ากฎแห่งกรรมมันมีจริง
เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยครอบครัวยากจะทำใจเพราะไม่ทันตั้งตัว
ส่วนตัวเชื่อว่าสาเหตุมาจากเรื่องการเมืองท้องถิ่น
เพราะที่ผ่านมานายสมชายไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร
ปกติสามีเวลามีประชุมไปข้างนอกจะไปรถคันเดียวกับนายกอบต.
ภรรยาของนายสมชายบอกว่าเมื่อวานนี้ยังคุยกับสามีอยู่ตอนห้าโมงเย็น
เห็นจะออกไปถามจะไปไหนสามีบอกจะไปประชุมกับนายกที่เมือง
คงหมายถึงที่ตัวเมืองค่ะก็ถามว่ากินข้าวหรือยัง
สามีบอกไม่เป็นไร แล้วก็ออกไปเลยจนกระทั่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
หาเสียงเนี่ยครับ มีการประทะกันหรือว่าคุกคามจากฝั่งตรงข้ามไหม อ๋อก็ไม่มีอะนะมันเขาอาจจะมีมั่งนิดหน่อยหรือไงเนี่ยแต่ว่า คุณแม่ไม่ได้ไปถามเขาอะนะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ถามนะคือเข้ามาบ้าง
วันนี้เหนื่อยไม่เหนื่อยก็จบแค่ตรงนั้นนะเนาะ จ้ะก็ปล่อยตามกระบวนการไปแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ กรรมมีจริงกฎแห่งกรรมมีจริง เราก็เชื่อว่ากฎแห่งกรรมมันมีจริง คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้มีโอกาสสอบถามข้อมูล
จากตัวนายกอบตที่บาดเจ็บ

ท่านก็อยู่ระหว่างการรักษาตัว

นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ

ตัวนายกอบตกับทีมงานเนี่ย
จากอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์สองสมัย
ให้ไปร่วมงานประชุมสรรหาประธานสมาคมนายกอบตจังหวัดนครนายกคนใหม่ อืม
ประธานคนเก่าก็คืออดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
และเป็นคนที่มีปัญหากับตัวเองค่ะ

อันนี้นายกอบตบอกเองนะคะครับ
ว่าตัวอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์คือคนที่มีปัญหาด้วย
แล้วในงานก่อนที่จะเกิดเรื่องอะ
อดีตนายกอบตขึ้นพูดบนเวทีกลางที่ประชุมว่า
จะต่อสู้ให้ถึงที่สุดหลังแพ้การเลือกตั้ง

ไปกรกตให้มาตรวจสอบคุณสมบัติ

ไปร้องเรียนการทุจริตของอดีตนายกอบตเหมือนกัน
ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่
อันนี้นายกอบตผู้บาดเจ็บให้ข้อมูลเองเลยว่า
ผมเชื่อว่าสาเหตุการลอบสังหารมาจากคู่แข่งทางการเมือง
เชื่อว่าถูกเชิญให้ไปร่วมประชุมเมื่อคืนนี้
เหมือนกับเป็นการหลอกให้ออกไปลวงให้ออกไปลวงให้ไปโดนฆ่า

คนที่เป็นอดีตนายกอบตที่เคยเป็นคู่แข่งกับเราตอนเลือกตั้ง

ใช่เพราะว่ามีมูลเหตุอยู่สองอย่างครับ
ก็คือการจัดการครั้งเนี้ย
มันจะต้องมีคนส่งซิกนะฮะ

ผมประมาณการจากจากสิ่งแวดล้อมที่ได้เข้าไปนะครับ
มีการยื่นเรื่องการทุจริตในอบจ.
โทษในอบตบางสมบูรณ์
ตุผลที่ผมคิดว่าเขาคงต้องต้องเลือกวิธีการนี้นะครับ
นั่นก็คือมูลเหตุจูงใจที่ผมผมคิดเองนะครับ

ทีนี้ค่ะนายกอบตบางสมบูรณ์ฝากถึงกลุ่มคนร้ายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะครับยืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
เตรียมตัวถูกดำเนินคดีได้เลยเพราะทุกวันนี้กรรมติดจรวด
ไม่นานก็ต้องได้รับโทษสาเหตุที่รอดมาได้
เชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แขวนไว้กับตัวคือเหล็กไหลพระธาตุนาดูนและหลวงปู่ทวดค่ะ ครับ
ส่วนผู้ที่เคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นท่านรองนายกอบตและคนขับรถ
ที่โดนกระสุนยิงเข้าเต็มเลยเพราะว่ากระสุนมันมาทางฝั่งขวา
และสองท่านนี้ก็อยู่ทางฝั่งขวาของรถนะคะ
แต่ก็ต้องรอให้ตำรวจเขาคลี่คลายคดีนั่นแหละใช่ค่ะ
อันนี้เป็นจากการคาดการณ์หรือว่าการคาดเดาเอาของทางนายกอบตยานกร
ใช่ค่ะตัวคนเจ็บเองเขาบอกไว้แบบนี้นะคะ
แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาสงสัยใครนะคะ
บอกแค่ว่าอาจจะโดนใครก็ไม่รู้แหละลวงเขาออกมาเมื่อคืนหรือเปล่า
หรือถ้ามีปัญหาก็น่าจะมีปัญหาเรื่องการเลือกตั้งอะไรแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้
เอาเป็นว่า ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรยานกรโทประยูนเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปี
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว คุยกับเราได้แบบนี้แบบที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะฮะใช่ค่ะ
เป็นนายกอบตบางสมบูรณ์ที่นครนายกคนปัจจุบัน
ผ่านการเลือกตั้งล่าสุดมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
อดีตนายกอบตที่เหมือนจะถูกพาดพิงถึงก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
เราก็ไปถามไปคุยมานะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่ทำการองค์การบริหารส่วนตะบนบางสมบูรณ์
ไปตรวจค้นเอกสารย้อนหลังต่างด้วยตั้งแต่อดีตนายกอบตเคยปฏิบัติหน้าที่อยู่
ก่อนที่จะพ้นการเลือกตั้งแล้วมีนายกคนใหม่นะครับ
ว่ามีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงหรือไม่อย่างไรนะครับ
เราถามนายประสบโชคนิ่มเรืองอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ที่ถูกกล่าวหา
ว่าจะลงมือลอบสังหารเขาหรือว่าจะลวงเข้าไปสังหาร
หรือมีปัญหากับนายกอบตคนปัจจุบันอะไรยังไงหรือเปล่า
นายประสบโชคยอมรับว่า มีปัญหากับดรยานกร
นายกอบตบางสมบูรณ์คนปัจจุบันจริง
เนื่องจากหลังเลือกตั้งเนี่ย
นายประสบโชคบอกว่าเขาเนี่ยไปรู้มาว่า
ดรยานกรโทประยูนเนี่ยขาดคุณสมบัติในการเป็นนายกอบต
พบว่ามีคดีโกงเงินอยู่แปดล้านบาท
ก็เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนแก่กรกต
เพราะคุณสมบัติถ้ามีคดีช่อโกงเนี่ยมันจะไม่ได้
ซึ่งก็ไม่ผิด ที่จะเป็นญาติญาติหรือว่าดรยานกรเนี่ย
มองว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนบงการในการลอบสังหาร
แต่ นายประสบโชคยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับ
ขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ฝากไปถึงญาติ
หรือจะใครก็ตามที่ออกมากล่าวหาเขา ว่าหากจะพุ่งเป้ามาที่เขาเนี่ย
ลองเปลี่ยนไปที่ประเด็นเงินแปดล้านบาทที่มีคนไปโกงเขามาดีกว่า
เรื่องของการที่ว่า มาพาดพิงถึงผมผมก็ให้ทนายดูแล้ว
แต่ทนายบอกว่าคนชื่อโชคมันมีมันมีไปหมดเป็นล้านล้านคนเขาไม่ได้เอ่ยชื่อของผมเอง
ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะฮะแล้วเรื่องจริงแล้วน่ะ
ผมไม่เคยรู้เรื่องแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะทำเรื่องนี้
เพราะเนื่องจากว่าผมเป็นคู่แข่งกับเขาในการเลือกตั้งนายกอบตวังสมบูรณ์
ก็อยากจะฝากผู้ที่ใส่ร้ายป้ายสีนะครับต้องคิดให้ดี
เอ่ยชื่อให้ถูกเพราะเพราะผมตอนนี้เหมือนก็ตกการเป็นจำเลยของสังคม
ผมเป็นนายกมาสิบสองปีผมไม่เคยเจอเขาแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันเลย

ยืนยันนะครับว่าเบื้องหลังการก่อเหตุครั้งนี้
เกี่ยวกับผมแน่นอนครับ ยืนยันครับผมลูกผู้ชายพอครับ
นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะคือเรื่องทางคดีก็ต้องรอฟังจากทางตำรวจนะคะ ครับ
ตำรวจบอกว่าขอมุ่งไปสองประเด็น
ความขัดแย้งทางการเมืองท้องถิ่น

ทีมสังหารคาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสองคนแน่
และน่าจะเป็นคนที่รู้พื้นที่ชำนาญเส้นทาง
เนื่องจากว่าดูได้จากการเลือกจุดสังหารนะคะ ครับ
มันมืดมันไม่มีแสงไฟ
เหมือนรู้จุดว่าควรจะก่อเหตุยิงจุดไหน อืม
ส่วนปืนที่ใช้นะคะคนร้ายใช้ปืนอากาศ
เพราะว่าในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนสามปลอก
หัวกระสุนปืนอีกหนึ่งหัวค่ะ
ชุดสืบสวนบอกว่าจะรีบหาตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ ครับ